ต่อกันหน่อยละกันนะคะกับใบกระท่อมค่ะ
มีแม่ค้าร้านอาหารตามสั่งคนหนึ่งชื่อว่าป้าวันดีนะคะอยู่

เปิดร้านขายอาหารแต่กลายเป็นเปิดร้านบังหน้า
จริงธุรกิจหลักคือขายใบกระท่อมสดค่ะ
ป้าวันดีนะคะชื่อตั้งชื่อตัวเองเป็นชื่อร้านนี่แหละ
เป็นร้านอาหารตามสั่งของนางวันดีเดชมาอายุห้าสิบหกปี
อยู่ในซอยวัดแคร์บางปรากฏในอำเภอพระสมุทรเจดีค่ะ
เจ้าหน้าที่กว่าสิบนายก็บุกเข้าไปตรวจค้นเลยนะคะ
เจอของกลางเป็นใบกระท่อมสดห้ามัดรวมแล้วหนึ่งร้อยใบ
ซ่อนอยู่ในกล่องพลาสติกบนชั้นวางของหน้าห้องน้ำ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยนะคะร้านอาหารตามสั่งของป้าวันดีเนี่ย
ขายดีมากเลยนะแต่ขายดีกับผู้ใช้แรงงานในพื้นที่
แล้วก็คนขับรถบรรทุกสิบล้อคนขี่วินรถจักรยานยนต์
เหมือนเป็นร้านประจำของกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพนี้
ชาวบ้านเขาก็สงสัยกันว่าเอ๊ะมันมีอะไรดีนะถึง
ต้องเป็นคนขับรถบรรทุกสิบล้อต้องเป็นพี่วินมอเตอร์ไซค์
ต้องเป็นแรงงานต้องมากินร้านป้าวันดีตลอดเลย
มากันทั้งวันเลยนะคะอาหาร
ชาวบ้านบอกว่าไงรู้ไหมอาหารไม่เห็นจะอร่อยเลยอะ
ขายก็แพงจะขายอะไรได้ดีขนาดนั้น
ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่แม่
คนไทยอะเนาะเขาชอบสงสัยเลย
มันน่าสงสัยมากเลยค่ะคุณตำรวจค่ะ

ตำรวจเข้ามาตรวจสอบก็เจอจริงเนี่ย
เป็นนักสืบเป็นนักสืบแล้วก็ช่างสงสัย

อาหารก็แพงรสชาติไม่อร่อย

ไม่รู้ เปิดร้านแบบข้างหรือเปล่า
ก็ไม่แน่แต่เอาเป็นว่าไปแล้วมันก็เจอจริงอะนะคะ
วันดีค่ะพอถูกจับก็ยอมรับนะคะว่า

ลุงจวงแกก็อายุประมาณหกสิบเจ็ดสิบปีแล้ว
ตอนแรกเอามากินแก้เบาหวาน

คนขับรถบรรทุกคนขี่วินรถจักรยานยนต์

เลยขอแบ่งกินแก้เบาหวานกันบ้างเท่านั้นเอง

ก็ไม่เชื่อไงเพราะสองปีก่อนป้าเคยถูกจับมาแล้ว
ถูกจับพร้อมใบกระท่อมกว่าแปดกิโลกรัมมาแล้วค่ะ
ป้าน่าจะค้าใบกระท่อมเป็นอาชีพมากกว่า
ก็เลยต้องโดนดำเนินคดีในข้อหา
มีและค้าใบกระท่อมซึ่งเป็นยาเสพติดประเภทห้านะคะ

โอ้โหขายดิบขายดีลูกค้าคงจะเรียกร้องมาก
ก็เลยเอามาขายใหม่นะฮะสุดท้ายก็ต้องถูกจับแหละนะครับ